คุณผู้ชมครับมาดูเหตุที่ผู้เสียหายเข้าร้องเรียนมาที่ไทยรัฐทีวีโดยตรงเลยนะ
บอกว่าถูกชายที่อ้างว่าเป็นโมเดลลิ่งเนี่ยนะครับ
ติดต่อให้ไปเป็นนักแสดงในสังกัด
และพบว่าชายที่อ้างเป็นโมเดลลิ่งเนี่ย
เคยก่อเหตุในการล่อลวงเยาวชนชายมาทำอนาจารย์
จนเป็นที่หวาดกลัวมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามเรื่องนี้

เปิดเผยว่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
มีนายบีและนายไฟล์ที่อ้างตัวว่าเป็นโมเดลลิ่ง
ติดต่อมาบอกว่าจะให้ตัวเขาเองเนี่ยน้องตะ นะครับ
ไปแสดงละครซีรีส์เกี่ยวกับวัยรุ่น
ที่มีบทบาทตรงกับชีวิตของน้องตาเองนั่นแหละ

แล้วก็ไอ้บทมันตรงกับผม

เมื่อตาสองคนนี้ตาบีกับตาไฟล์เนี่ยนะ
ให้ตัวเองไปร่วมทำกิจกรรมกับผู้ปกครองของเด็ก

แล้วก็ไปเรียกเก็บเงินคนละ สองถึงสามพัน บาท
เพื่อเป็นค่าถ่ายรูปค่ารูปโปรไฟล์

ก็เอาน้องเนี่ยไปแบบว่าแอบอ้างอะเนาะเอาน้องไปเออช่วยเรียกแขกเงี้ยเนาะ เออให้ผู้ปกครองก็สนใจ ประมาณนี้
คนนะก็ไม่ได้เป็นนักแสดงแม้แต่ตัวตะเอง

ทั้งสองคนนายบีนายไฟล์เป็นโมเดลลิ่งเถื่อน
และเป็นที่รู้จักกันในนามของแก๊งจินจัง

ไม่รู้ว่าเขาเคยโดนจับแล้วเขายังกล้าทำแบบนี้อยู่
แล้วคือเขาหนีทหารด้วยเขาเลยไปทำงานอย่างอื่นไม่ได้
มั้งครับ ข้อหาที่เขาบอกว่าโดนจับนี่คือเคยโดนจับข้อหาอะไร หลอกวัยรุ่น หลอก ฉ้อโกงเหรอ?

แล้วก็มีการลวนลามทางเพศ
แต่คือเหมือนตอนนี้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายแล้ว

ผู้ปกครองแล้วก็เอาเด็กมาแคสงานแทน
ส่วนอย่างอย่างตาเองก็เหมือนแบบเป็นตุ๊กตา
สร้างความน่าเชื่อถือให้เขาเฉย

เหมือนแบบทำงานเขาใช้ความหวังของเรา

ใช้ความหวังว่าเราอยากจะทำงานตรงนี้จริง
ผู้ปกครองอยากจะเอาลูกเข้าวงการจริงนะแต่
เอาตรงนี้แหละไปไปใช้เป็นเครื่องมือซึ่งมันไม่โอเค
น้องตะนี่เขายังไม่ได้ถูกลวนลามอะไรนะ
แต่น้องตะถูกหลอกให้ไปเป็นตุ๊กตาในการสร้างความน่าเชื่อถือ
แล้วตอนนี้ก็มุ่งเป้าไปที่ผู้ปกครองต่าง
ที่จะเอาเด็กมาส่งเรียนการแสดง
แล้วก็เรียกเก็บเงินนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นนักแสดง
แต่ที่น้องต้าเปิดเผยบอกว่าเขาหลอกวัยรุ่นมาถ่ายแบบ

ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปสอบถาม
เยาวชนชายคนหนึ่งนะน้องคนหนึ่งอายุสิบห้าปีคนนี้

ทั้งคู่จะออกอุบายให้มาซ้อมบทละครกันสองต่อสอง
จากนั้นก็จะให้ตัวน้องถอดเสื้อผ้าออก
มันก็ต้องมีถอดเสื้อโอ๊ยผู้ชายไม่กลัวอะไรหรอกถอดเถอะ พี่ต่อบทให้
เวลาไปแสดงเจอผู้กำกับจะได้ไม่อาย
ตัวน้องเองเขาบอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็เป็นนักแสดงทำได้ทุกอย่างถูกต้องไหม?

แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ
ฟังเสียงของเหยื่อวัย สิบห้า ปีคนนี้หน่อยฮะ
มีให้ร้องไห้มี ให้ซ้อมบทโมโหให้อ่านบทให้ท่องประมาณนี้

เล่าเลยว่าทำยังไง
คือโดนเขาทำอนาจารย์ที่อวัยวะเพศ
ก่อนคือเขาให้เราถอดเสื้อก่อนใช่ไหมหรือว่ายังไง
ถอดเสื้อก่อนครับแล้วก็ถอดกางเกงลงมา

แล้วก็ ทำอะไรกับอวัยวะเพศเราครับ

เราได้มีการถามอะไรเขาว่าขัดขืนไหม
บีบบังคับยังไง
ก็ไม่กล้าขัดขืนกลัวขัดขืนแล้วเขากลัว
เขาจะไม่ให้เล่นแสดงประมาณนี้ครับ

ถ้าตกอยู่ในสถานการณ์นั้นทำยังไงคุณ

อีกใจหนึ่งก็แบบสงสัยแต่อีกใจหนึ่งก็กลัวไม่ได้เป็นนักแสดง
เออนะครับแล้วเขามาทำอะไรมาอะไรกับอวัยวะเพศของผมเนี่ยนะฮะ
อกจากนี้ยังมีเพื่อนของตัวน้องเองอีกสองคน

ตอนนี้เอาเรื่องดังกล่าวไปเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะ
ก็บอกว่าจะต้องดำเนินการกับโมเดลลิ่งเถื่อน
เอามาลงโทษให้ถึงที่สุด
จะได้ไม่หลอกลวงใครอีก
แล้วก็มาหลอกทำอนาจารย์กับใครอีก
และเด็กชายคนนี้อายุแค่สิบห้าปีเอง
โอ้โหพ่อเอ้ยถ้าจับได้นะ

ต่ำกว่า สิบห้า ปี นะครับ
นี่เขามาร้องเรียนในไทยรัฐทีวีของเรา

คุณผู้ชมรอติดตามความคืบหน้ากันนะครับ